คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ออกมาแฉแหลกแหกโค้งกันเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่พี่จุ๊บแจง
ที่เธอออกมาบอกก่อนหน้านี้ว่าสามีของเธอเนี่ยนอกใจไปมีสัมพันธ์กับสาวประเภทสองนะคะ
ซึ่งสาวประเภทสองคนนี้ยังไม่ได้แปลงเพศเลยนะคุณ
ซึ่งก็มีหลายคนสงสัยว่าดารารุ่นใหญ่แม่จุ๊บแจงของเราเนี่ยจะแอนตี้สาวสองแล้วจริงหรือเปล่า
เพราะถึงขั้นออกมาสาบส่งมือที่สามน้องนักศึกษาฝึกงานอักษรย่อมอม้า
ว่าให้ไปเริงรักกับสามีเธอแล้วอย่ามาส่งคืน
แรงนะคะ
หลายคนก็รู้เรื่องแล้วเนาะเราก็คิดว่าตัวเราบกพร่องในหน้าที่หรือเปล่า
ความเป็นแฟนความเป็นภรรยาอย่างนี้
แต่พอว่าอะไรหลายอย่างมันผ่านมา
สภาพจิตใจดีขึ้นได้คนรอบข้างดูแลจิตใจครอบครัวดูแลจิตใจ
มันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นขึ้นเรื่อยๆค่ะคือเราอะอยู่มาในวงการบันเทิงเนาะ

ทุกคนน่ารักกับเราอยู่แล้วแล้วเราก็รักเขาไง
แต่ทุกครั้งแบบว่าเวลาที่มีเรื่องเกิดมาอย่างนี้
ทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยหนูไม่รู้เรื่องนะ
แม่อย่าเกลียดหนูนะแม่อย่าเกลียดสาวสองนะ

ไม่เกี่ยวกับเพศคือเรายังรักแล้วก็ยังแบบว่าไอ้นี้กันเหมือนเดิม
คือเราไม่ได้มีแต่แรกก็อาจจะกลัวไง

แต่ตอนนี้คือบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเวลามันผ่านไป
มันก็ทำให้รู้ว่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่มันเปลี่ยนไปผิดไป
ก็คือมาจากอดีตแฟนของเรามากกว่า
เพราะว่าด้านไปเล่าหมดไส้หมดพุงเลยทีเดียวนะคะ
และหลังจากออกมาพูดแล้วอดีตสามีมีการส่งไลน์มาเยาะเย้ยด้วยนะคุณ
เพราะเราไม่ได้เอ่ยชื่อเขาอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ใบนี้
แต่สิ่งที่เขาทำคือเรื่องจริง
คือล่าสุดเนี่ยที่มีข่าวออกมาเนี่ยเขาก็ถามว่าสนุกมากไหม

ก็คือว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องแบบว่าที่เขาจะต้องรับแล้วล่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันก็ต้องยอมรับในสิ่งที่แบบว่าเขาทำกันทั้งคู่
สุดท้ายนะคะพี่จุ๊แจงก็ขออโหสิกรรมอะไรที่ผ่านมา
แล้วก็ขอให้ผ่านไปนะคะคุณผู้ชม
ชีวิตต่อจากนี้ไปก็ต้องเข้มแข็งสตรองแล้วก็ก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ
คือตอนนี้ทุกอย่างความสัมพันธ์ตลอดยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเป็นอันยุติ
จบสิ้นแล้วเพราะว่าได้มีการอย่าขาดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ที่สำคัญพี่จุ๊บแจงลั่นเอาไว้ว่าอย่าเอามาส่งคืนก็แล้วกัน
หมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันนะคะแต่